ที่ทาง ธรรมราช รุ่น กันในสถานบันเทิงแต่ผับปิดคน ออกมารุม รุมแทงกันหน้าร้านซื้อแล้วกล้องวงจรปิดจับภาพนี้ไว้ได้ค่ะ อืม อ่า
นี่ก็เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นกลุ่มวัยรุ่นสามคนเห็นชัดๆเลยนะคะ รุมทำร้ายร่างกายชายคนหนึ่ง
ก่อนจะใช้มีดจ้วงแทงจนคนที่ถูกทำร้ายเนี่ยเสียชีวิตในเวลาต่อมา ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านสะดวกซื้อริมถนนสาย สี่สิบเอ็ด เขตเทศบาลเมืองทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็รุดไปให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งสง แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ ทราบชื่อก็คือนายกมลทองประทีปอายุ ยี่สิบสี่ ปีเองค่ะ เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งในอำเภอทุ่งสง สภาพศพเนี่ยถูกตีด้วยของแข็งแล้วก็
แทงด้วยอาวุธมีดนับสิบแผลเลยนะคะ ล่าสุดผู้ก่อเหตุทั้งสามคนที่รุมทำร้ายนายกมลจนเสียชีวิตก็เข้ามอบตัวกับตำรวจภูธรทุ่งสงแล้วค่ะ ซึ่งทั้งสามคนเป็นนักศึกษาแห่งหนึ่งในอำเภอทุ่งสงเหมือนกัน สาเหตุก็จากการที่คอมเมนต์กันในสถานบันเทิงค่ะ